เท่าวัยแปดสิบปีเป็นพ่อเท่าอาคารรอดชีวิตมาได้
เพราะว่าพ่อเท่าไปก่อไฟผิงคลายหนาวในช่วงนี้
ต้องบอกคุณผู้ชมอุณหภูมิจะลดลงประมาณถึงห้าองศาเซลเซียสนะครับ
พ่อเท่าไปก่อไฟปรากฏว่าตอนดับดับไม่สนิท

อยู่ที่ตำบลวาวีอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายนะฮะ
เป็นของพ่อเท่าหล่อสู้แซ่ดนะฮะแซ่ดุนะฮะ

อาศัยอยู่กับลูกสาวคือนางสาวสกาวเดือนแซดุอายุสิบสองปีนะครับ
ไฟโหมลุกไหม้รุนแรงเพื่อนบ้านใกล้เคียงพากันมาช่วยดับไฟ
ตอนแรกไม่สามารถดับได้ทันนะฮะ

นางสาวสกาวเดือนแซดุอายุสี่สิบสองปี
เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงตอนกลางคืนก่อนนอนทุกคืน
พ่อจะใช้ไม้ฟืนมาก่อไฟเพื่อผิงแก้หนาวยิ่งช่วงนี้
อุณหภูมิมันลดลงมันหนาวถึงกระดูกเลยนะคุณนะ
จากบนดอยอากาศหนาวจัดมากนะครับ

แล้วก็ลุกไหม้บ้านจนวอดเสียหายนะครับ
ส่วนทรัพย์สินที่ถูกเชื้อเพลิงเผาไหม้นะฮะ

ทั้งตู้เย็นทีวีเงินสดอีก สามหมื่นแปดพัน บาท
อุตส่าห์เก็บหอมรอมลิฟต์กันไว้นะครับ
ซุกอยู่ใต้หมอนคุณถูกไฟไหม้ไปหมดเลย
ตอนนี้นะฮะยังโชคดี
ที่พ่อเท่ากับเธอรอดชีวิตออกมาได้
แต่ก็เหลือแต่เสื้อผ้าติดตัวเท่านั้นเองนะครับ
หลังเกิดเหตุทางด้านเธอกับพ่อเท่า
ได้มาพักอยู่ที่ห้องของสำนักเกษตร

ทางเจ้านายได้ให้มาอาศัยอยู่ที่นี่

นี่คุณดูภาพตอนเช้าความเสียหายนะฮะ
ดูพ่อเท่าก็นั่งดูบ้านที่มันพังเสียหาย
ถูกไฟไหม้เสียหายตาปริบเลยนะฮะ

พอดีนี่ได้ยินเสียงเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งดังไง

พอมองไปที่ห้องครัวนี่มันแดงแล้วไง
ก็เลยรีบเข้าไปที่ห้องนอนพ่อ
แล้วก็ไปปลุกพ่อออกมาก่อนก่อนนะคะ

แต่สิ่งที่พี่นี่ก็คือสงสารพ่อนะ
แกก็คงจะขวัญเสียหน้าดูนะอายุก็เยอะแล้วแล้วก็มาเป็นแบบนี้

ทีนี้มันก็ต้องมองเรื่องของการเยียวยาช่วยเหลือนะครับ
เพื่อให้ทั้งสองคนนั้นมีที่อยู่อาศัยต่อไปนะครับ
ระมัดระวังเรื่องฟืนไฟกันด้วยนะฮะ